มีคลิปคลิปหนึ่งจะให้ดูเที่ยงนี้ค่ะ
ชาวเน็ตเขาถามกันเยอะว่าเกินไปหรือเปล่า
เกินไป ไหม ครูทำโทษเด็กอีกแล้ว ลักษณะคือแบบนี้ค่ะ เรื่อง เกี่ยวกับอะไร อ๋อ
ตบหัวเด็กรายคนหลังจากนั้นบังคับให้ก้มกราบเท้า

โอ้โหสั่งสิทธิ์แบบนี้เหรอฮะ

พี่บุ๊คว่าไงเกินไปป่ะ ไม่ไหวนะ
คือชาวเน็ตเขาไม่มีใครเห็นด้วยค่ะ
เอาจริงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยครูทำเกินไปนะคะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เป็นคนโพสต์
แล้วก็แชร์คลิปวีดีโอที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคอีสาน
พร้อมกับขึ้นแคปชั่นระบุข้อความบอกว่า
เหรียญต่างมุมมองกราบเท้าครูบังคับนักเรียนกราบเท้า

เพราะแค่ไม่ถอดรองเท้า
นี่คือสาเหตุที่ครูทำกับเด็กแบบนี้นะคะ
แล้วคุณก่อนที่จะบังคับกราบเท้าคือตบหัวเด็กเรียงคนเลยนะครับ

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็วิพากษ์วิจารณ์วิธีการลงโทษนักเรียนของครูในคลิปเนี่ย

ไม่เหมาะทั้งกราบเท้าทั้งตบหัวเลยเนี่ยนะฮะ
ทั้งกราบเท้าทั้งตบหัวถือว่าไม่เหมาะสมไม่ควรทำ
เพราะถือว่าผิดกฎกระทรวงศึกษาธิการนะ
คือเรื่องนี้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
เกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ก็มีการลงพื้นที่ไปแล้วเพื่อไปสอบถามทางผู้มนวยการโรงเรียน
แล้วก็ภูมิในการโรงเรียนตอนนี้ติดราชการอยู่นอกพื้นที่
ขณะที่รองพอและครูท่านอื่นก็บอกว่ารู้แล้ว
เรื่องคลิปดังกล่าวมันเผยแพร่ออกไปเยอะนะฮะ
แต่ก็ไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้ไม่สามารถให้ข้อมูลใดได้
ต้องรอฮะรอท่านผู้มนวยการเป็นคนมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวแต่เพียงผู้เดียวนะครับ
แล้วก็ที่ห้องเรียนที่ปรากฏในคลิปเป็นห้องเรียนที่อยู่ในอาคารห้าของโรงเรียน
ภายในห้องนะฮะก็ยังมีนักเรียนชั้นมัธยมมห้านะคุณนะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ปรากฏในคลิปแล้วก็ถูกครูสั่งให้กราบเท้าเนี่ย
คือนักเรียนส่วนหนึ่งเขาเปิดเผยออกมาคุณ ว่า
ว่าเมื่อวันที่แปดธันวาคมคือเมื่อวานนี้เอง ในคาบเรียนสุดท้าย ค่ะ
ครูคนนี้เป็นคนสอนครูได้สั่งให้นักเรียนจัดโต๊ะ
เพื่อทำให้ห้องเรียนมันกว้างขึ้นจะได้ทำกิจกรรมในการนั่งกับพื้นเรียน
โดยเด็กแล้วก็กลุ่มเพื่อนอีก สี่ถึงห้า คน เข้ามาช้า
แล้วก็ไม่ได้ถอดรองเท้าแล้วก็รีบวิ่งเข้ามาในห้องเรียน
เมื่อคุณครูเห็นจึงได้ทำโทษด้วยการใช้หนังสือตีป้าบเข้าที่หัว
แต่เหตุการณ์ภายในห้องนั้นไม่มีใครอัดคลิปไว้
จากนั้นครูจึงให้นักเรียนและกลุ่มเพื่อนนักเรียนเนี่ย
เป็นนักเรียนชายสองคนนักเรียนหญิงสามคนออกไปนอกห้อง
แล้วครูก็ใช้หนังสือไล่ตีหัวเป็นการทำโทษ
และสั่งให้พวกผมกราบเท้าเพื่อเป็นการขอโทษคุณครูด้วย
นักเรียนเขาบอกแบบนี้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้
และนักเรียนก็บอกว่าผมก็ไม่รู้นะ
ว่าครูเขาอารมณ์เสียมาจากไหน
พอมาถึงก็ด่าต่อว่าแล้วก็โยนสมุดที่นักเรียนส่งงานเนี่ย
โยนใส่นักเรียนเลยมีเด็กนักเรียนบางคนโดนใช้หนังสือตีเข้าที่หัวก่อนที่บางคนจะถูกเรียกชื่อให้ออกไปข้างนอก
เพื่อให้กราบเท้าตามที่ปรากฏในคลิป
เด็กบอกว่ามันก็เป็นการลงโทษเกินกว่าเหตุ
แล้วก็หลายครั้งที่ครูคนนี้ลงโทษด้วยการใช้วิธีนี้
เอาหนังสือเล่มหนาตีใส่หัวเด็ก
บางคนก็บอกบ้าอำนาจเกินไปนะคะคือถ้าเกิดว่าเรียกอีกอย่างนึงคือพวกอำนาจนิยม
ทีนี้ต้องรอนะต้องรอทางผู้มนวยการจะว่าอย่างไร
เพราะเราเจอแล้วว่าโรงเรียนนี้อยู่ในพื้นที่ไหนอย่างไรนะฮะ